คุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าจะทำให้คุณผู้ชมยิ้มได้เช้าวันนี้นะคะ
เนรน้อยวัยแปดขวบค่ะแห่งวัดกาญจนบริรักษ์อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง
เนรน้อยสามารถท่องบทสวดมนต์ที่หลายคนบอกว่ายาก
สวดมนต์ยาวท่องได้เป็นชั่วโมงโดยไม่ต้องก้มดูเลยนะคะ

เป็นยังไงล่ะคุณผู้ชมโอ้โห

สวดพระปาติโมกที่สามเณรทงไทยรามเดชหรือเนรเชน
อายุแปดขวบนะคะที่วัดกาญจนบริรักษ์อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง
ท่องได้แบบโอ้โหคล่องแคล่วฉะฉานมาก

ท่องบทธรรมจักรปะวัตนสูตรท่องบทอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์

คือเนรเชนเนี่ยเขาออกบวชตามพระนรงเดชมหาเตโชผู้เป็นบิดานานกว่าสามพรรษาแล้ว
คือบวชตามคุณพ่อนะคะแล้วก็ทางครอบครัวบอกว่า
คือบ้านอยู่ใกล้วัดก็จะใช้ชีวิตประจำวันอยู่ใกล้วัดล่ะค่ะ
ชอบอ่านชอบท่องบทสวดมนต์นะคะ
ตอนนี้บอกเลยว่าขอบวชเรียนแล้วก็ประจำอยู่ที่วัดไม่คิดลาศิกขาด้วย
แล้วก็ไปเรียนหนังสือท่องบวชสวดมนต์ได้
ท่องหนังสือเรียนก็ท่องได้เหมือนกันเรียนเก่งด้วยนะคะ
เนรเชนบอกว่าชื่นชอบและสนใจบทสวดมนต์มาก
ปัจจุบันเนี่ยตื่นตีสี่ตื่นมาสวดมนต์ไหว้พระทำวัดเช้าฉันอาหารเช้า
เรียนหนังสือที่โรงเรียนวัดกาญจนบริรักษ์
สวดมนต์ทำให้มีสมาธิ
เนรเชนสอบได้ที่หนึ่งค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็บอกว่าตั้งใจจะบวชศึกษาพระธรรม

น่ารักน่าชื่นชมมากนะคะสำหรับเนรเชนค่ะ
บอกมีพ่อแม่ผู้ปกครองบางคนเอาลูกมาฝากเรียนกับเนเชนเลยนะ
ใช่เป็นตัวอย่างสวดมนต์ค่ะ